คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะทีมข่าวของเราเห็นเรื่องนี้ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของทันตแพทย์ท่านหนึ่งนะคะ
โพสต์เอาไว้ว่ามีผู้ป่วยคนนึงเป็นผู้ชายอายุเจ็ดสิบแล้ว
เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ปรากฏว่าในปากของผู้ป่วยท่านนี้ค่ะมีหนอนเป็นสิบสิบตัวเลยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนี่แหละทันตแพทย์ท่านนี้บอกว่าเป็นผู้ป่วยรายแรก
ทันตแพทย์ดูแลรักษาฟันแล้วเจอหนอนอยู่ในปากเยอะขนาดนี้ค่ะ
ผู้โพสต์คือทันตแพทย์ธนัทธนนอัศวะวัฒกี
เป็นทันตแพทย์ของโรงพยาบาลพระพรมที่อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้นะคะกับทันตแพทย์ท่านนี้
แล้วก็ไปคุยกับทีมคุณหมอที่ดูแลรักษาผู้ป่วยกรณีนี้นะคะ
ทันตแพทย์ธนัทธนลบอกว่า คนไข้ที่พบหนอนในปากรายนี้เนี่ย
เป็นผู้ป่วยผู้ชายอายุเจ็ดสิบแล้วเป็นคนในพื้นที่อำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
เมื่อสี่พฤษภาคมค่ะลูกสาวของผู้ป่วยส่งภาพช่องปากของผู้ป่วยมาให้คุณหมอดู
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีแผลอยู่ในปากแล้วก็มีหนอนอยู่ในปากด้วยค่ะ
คุณหมอกับทีมงานก็เลยรีบไปที่บ้านของผู้ป่วยรายนี้นะคะ
ผู้ป่วยรายนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงเพราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ
มีสายอาหารมีสายออกซิเจนคาดจมูกคาดปากเต็มเลยแล้วก็มีแมลงวันตอม อยู่ที่ริมฝีปากด้วยค่ะ

ใช่คุณหมอรีบไปเลยนะคะคุณหมอบอกว่าจากการตรวจดูนะคะ
ฟันหน้าเนี่ยค่ะ มีฟันอยู่สี่ซี่ แล้วก็เป็นฟันที่โยกทั้งหมด ช่องปากเต็มไปด้วยหินปูน มีก้อนบวมๆอยู่ที่เพดานปาก ครับ
ก็เลยรักษาขั้นพื้นฐานก่อนนะคะ ด้วยความที่ผู้ป่วยอุณหภูมิร่างกายสูงด้วย สามสิบเก้าจุดสี่ องศาเซลเซียสอะค่ะ
แทรกซ้อนเยอะเลยก็เลยต้องรีบนำตัวมาโรงพยาบาลนะคะรักษาแค่เบื้องต้นที่บ้านไม่ได้แล้วต้องพาไปโรงพยาบาล
ทีนี้พอตรวจสอบอย่างละเอียด หนอนในปากของผู้ป่วยรายนี้เป็นหนอนแมลงวันนี่ค่ะแบบนี้ สิบสองตัวค่ะความยาวก็ประมาณเซนครึ่งแบบนี้แหละเกือบเกือบสองเซนอะตัวอ้วนเลย
เมื่อสักครู่มีภาพตอนที่คีบออกมา ใช่อยู่ในปากแล้วเอาออกมาได้สิบสองตัวแบบนี้ ใช่ค่ะ อืม นี่นี่เห็นไหม โอ้โหเนี่ยเหรออยู่ในปากเหรอ อ่า
อยู่ที่จมูกแล้วก็นอนปากประกบกันไม่สนิทครับผมก็มีการอ้าปากอยู่ตลอดเวลาครับผมแล้วก็ประกอบกับอนามัยในช่องปากที่มันไม่ได้สะอาดมาก
ซึ่งหนอนแมลงวันพวกนี้มันจะชอบมากในเรื่องของพื้นที่มืดแคบ ซึ่งในร่องลึกปริทันเนี่ยเหมาะสมที่จะแบบหนอนก็จะไปฟักตัวหนอนแมลงวันเข้าไปวางไข่แล้วก็ฟักตัวครับ